คุณผู้ชมถึงแม้จะผ่านพ้นไปแล้วกับเรื่องของเทศกาลสงกรานนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่มันตามมาคือมันมีภาพที่ไม่ค่อยเหมาะสมออกมากับการที่ผู้หญิงเขาขับรถจักรยานยนต์ไป
ผู้ชายไปลุมปะแป้งหอมแก้มลวนลามกันจับหน้าองค์หน้าอกกันไป
เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นที่บ้านเพ

เล่นไม่สุภาพอะดูดิดูมือดิ ผู้หญิง ชอบ เออผู้หญิง มันกันไว้นะ อุ้ยแล้วคือ ผู้ชายผู้ชายขี่รถอะ เฮ้ย ดูดิดูดิ ดูมือดิ เฮ้ยดูดิ เกินไปปะ คืออะไรเพื่อนหรือยังไง ไม่คงไม่ใช่อะทั้งน่ะค่อมหน้าค่อมหลังเลยอะ ไม่แล้วไอ้คนข้างหน้าก็ผู้ชายปะ เออ ไม่อุ้ยจะจูบปาก นี่ฮะ

ว่าชายที่ไม่ใส่เสื้อเป็นเพื่อนมาด้วยกัน

พยายามจับหน้าอกหอมแก้มเขาอีก

เพื่อนเสื้อเทาผู้ชายเนี่ยมาดึงตัวออกไป

ก็เป็นคลิปความยาวสักประมาณสามสิบเอ็ดวินาทีฮะ

ซึ่งเป็นเหตุการณ์ขณะที่หญิงสาวสองคน
เขาก็ขับรถจักรยานยนต์กันมานะฮะ

รวมไปถึงพยายามลวนลามรูปไล้ตามร่างกาย
โดยในคลิปจะสังเกตว่า
มีคนที่ไม่สวมเสื้อกระโดดขึ้นมาซ้อนรถจักรยานยนต์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านเพมรยอง
ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เองครับ ผู้โพสต์คลิปนี้เนี่ยนะคะถึงบอกว่าตกตะลึงเลยนะสำหรับการกระทำของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้พร้อมระบุข้อความแบบนี้บอกว่าต้องเล่นกันขนาดนี้เลยหรือผู้หญิงที่ขับรถจักรยานยนต์เล่นน้ำก็ขอให้ระมัดระวังตัวกันด้วยหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์แล้วก็ถูกแชร์ออกไปเนี่ยนะคะก็มีคนแชร์กันต่อๆเนี่ยประมาณ สองหมื่น ครั้งรวมถึงก็มีการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์

ขัดกับธรรมเนียมประเพณีดีงามของไทย
ที่ต้องช่วยกันรณรงค์ในช่วงเทศกาลสงกราน
คาดการณ์ว่าวัยรุ่นในคลิปเนี่ย
อาจจะมีอาการมึนเมาสุราอย่างหนักด้วยนะคะ

ตำรวจบ้านเพตอนนี้ก็กำลังไล่ล่า

ที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ใช่ครับก็ต้องไปให้ทางหญิงสาวออกมาเปิดเผยด้วยนะ

อย่างไรจะได้ตามตัวชายกลุ่มนี้ได้นะฮะ
เพราะว่าทำอนาจารย์แบบนี้ก็ไม่เหมาะสมนะฮะ